ก็ไม่รู้หรอกว่าคนในบ้านเริ่มติด
ติดก็ไม่รู้ ตายก็ไม่รู้
บางทีเผาก็ยังไม่รู้
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะกู้ภัยทำหน้าที่ชาปนกิจแทน
ให้ญาติญาติได้รับทราบถึงการจากไปของคนในครอบครัวครับ
ไหล ในวันที่ใจพ่ายแพ้ ไม่เคยนับวันที่ใจอ่อนแอ กี่ครั้งที่ล้มลงไป ให้คุณผู้ชมได้ฟังเพลงและดูบรรยากาศอันโศกเศร้านี้หน่อยนะฮะ
ขณะที่กู้ภัยเนี่ยนะ
เขาอาสาจะทำหน้าที่ชาปนกิจผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าแทนญาติ

คือทำหน้าที่แทนญาติทุกอย่างเลยเหรอ ถูกต้อง ค่ะ

ครับคือไม่สามารถมาร่วมพิธีได้
ทำได้เพียงร่วมชาปนกิจผ่านวิดีโอคอลทางโทรศัพท์นะครับ
ซึ่งกู้ภัยก็ถ่ายทอดให้ญาติญาติได้ติดตามกัน
ผู้โพสต์ระบุว่าคุณลุงไม่ต้องเดียวใด
ญาติกักตัวหมดมาร่วมงานไม่ได้เลย
ทุกภารกิจคือคนที่คุณรักเราสัญญาจะดูแลอย่างดี
คนที่เห็นคลิปนี้ระบุข้อความบอกว่า
ขอบคุณแทนญาติญาติทุกคนกู้ภัยเป็นผู้เสียสละ
แล้วก็แสดงความห่วงใยไปถึงกู้ภัยด้วยนะครับ
อย่าลืมพวกเขานะกู้ภัยตอนนี้ทำงานหนัก
เสมือนหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์เลย
ขอให้กู้ภัยแคล้วคลาดจากเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่มันกำลังกัดกินชีวิตคนไทยไปทุกวันทุกวัน
นี่แหละความโหดร้าย โควิดนะ ยอดเยี่ยม นะฮะ